ที่มีคลิปเผยแพร่กันไปในโลกออนไลน์

มีหน้ารถอยู่คนหนึ่งเห็นไหมโบกนี่โยนเสื้อ

นี่เหมือนปล่อยตัวรถแข่งเลย
โอ้โห นี่คนที่เหลือตามข้างทางก็ เขาอาจจะดูด้วยความแปลกใจ
หรือจะมาด้วยกันหรือไม่รู้จักกันหรือรู้จักกันก็ไม่รู้
สนุกอยู่กลุ่มเดียวทำคนอื่นเขาเดือดร้อนยืนมองกันงง
ใช่ โอ้โหแล้วร่องรอยของพื้นถนนเนี่ยเป็นคราบดำหมดเลยนะ

พอเช้าวันรุ่งขึ้นผู้สื่อข่าวของเราไปดูนี่ฮะเห็นไหมฮะ

ใช่ไหมฮะ ล่าสุดวันนี้นะครับทุกผู้ชมครับ
หลังจากเกิดเหตุการณ์ขึ้นช่วงเที่ยงคืนกว่า
เมื่อคืนวันก่อนนะถนนสายวังตะผินซอยสุพรรณปลวกแดงระยองเนี่ย
นี่คนขับรถกระบะมาพบตำรวจแล้ว มามอบตัวเองเลยหลังจากที่เป็นข่าวในโลกโซเชียลเมื่อบ่ายสามที่ผ่านมา
เขาชื่อนัฐกาลจันดีอายุยี่สิบห้าปีมาพบพนักงานสอบสวนสพปลวกแดง
พร้อมกับรถกระบะคันนั้นนี่ไม่ใช่คันนี้นะอีกคันหนึ่งคันนี้เขากำลังจะเลี้ยวออก นี่ ตำรวจก็ ยืนดูยืนดูอยู่ยืนยืนดูอยู่ จังหวะเล่า ค่ะ
ทำไมควันดำเหลือเกินนี่ฮะ นัฐกาลเนี่ยเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่าเกิดอะไรขึ้นแต่ว่าเจ้าหน้าที่บอกเอางี้
นาเนี่ยนะฮะส่วนเหตุการณ์ในคืนวันนั้น นัฐกาลเจ้าของรถบอกว่าคืนนั้นเนี่ยเขาก็ขับรถมา
มาที่งานคอนเสิร์ตนี่แหละ แล้วก็ยังไม่ได้เข้าไปในงานจังหวะนั้นเนี่ย
เห็นรถเขาจอดจอดกันอยู่ ก็เลยลองเบิ้ลเครื่องรถดู
นี่เห็นพวกนี้ไหมคุณเขียนมาสอนที่ว่าเอ๊ะใครเนี่ยมายกมายกเนี่ย
เขาบอกเขาก็ไม่รู้จักนะอ้าว
ผมก็เห็นเขาจอดรถกันอยู่ผมก็รอรอจะจอดรถ
ผมลองเบิ้ลเครื่องดูแล้วก็มีใครก็มาขยมท้ายรถ
แล้วก็ใครไม่รู้มาถอดเสื้อเสื้อสีแดงแล้วก็โยนขึ้นไปเหมือนปล่อยตัวรถแข่ง
เหมือนเต้นอยู่ด้วยคนปล่อยตัว
ผมก็เอาไหนก็ไหนนัฐกาลบอกไหนก็ไหน
ผมก็เลยออกตัวซะเลย จริงเหรอไม่รู้จักกันเหรอ?
ไม่รู้จักเลย ไหนก็ไหนเขาก็บอกว่าเขาก็ยอมรับแหละว่าเขาทำไปเพราะคึกขนองนะ
พอเห็นภาพทางโซเชียลเผยแพร่ทางข่าวอะไรต่างเนี่ย
ก็เลยมามอบตัวกับตำรวจ
แล้วคิดยังไงครับไปเบิ้ลเครื่องกลางถนนนะครับ
ไม่ไม่ไม่รู้จัก อ๋อไม่รู้จัก อ้าว ก็ เตือนเตือนกันไว้นะ นี่ไม่รู้จักกันเลยนะ เออก็แปลกดี ไม่ รู้จักกันมารวมกลุ่มกันทำอะไรอย่างนี้